มาต่อที่เรื่องของอัตราค่าบริการแท็กซี่ในบ้านเรากันบ้าง
ตอนนี้ก็มีการปรับขึ้นไปตามอัตราเงินเฟ้อที่บวกขึ้นไปนะครับ
ส่วนปัจจัยที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ราคาที่ใช้อยู่ก็ยังถือว่า
อยู่ที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
ซึ่งการขึ้นค่าโดยสารที่ผ่านมานั้น
ปรับขึ้นเพียงร้อยละแปดจากเป้าหมายที่จะปรับขึ้นร้อยละสิบสามครับ
อัตราค่าโดยสารแท็กซี่ของไทยนะครับจะคิดตามระยะทางนะครับ
กิโลเมตรแรก สามสิบห้า บาท เมื่อเกิน หนึ่ง กิโลเมตร แต่ไม่เกิน สิบ กิโลเมตร
คิดกิโลเมตรละ ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์
เกินสิบกิโลเมตรแต่ไม่เกินยี่สิบกิโลเมตร
คิดกิโลเมตรละหกบาทห้าสิบสตางค์
เกิน ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตร
คิดกิโลเมตรละเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์

คิดกิโลเมตรละ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ครับ
ส่วนกรณีรถติดทำความเร็วต่ำกว่า หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คิดเป็นนาทีนาทีละสองบาทนะครับ
ได้มีการปรับค่าโดยสารไปแล้วสี่ครั้ง

และครั้งล่าสุดเพิ่งผ่านมาครับปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งการปรับขึ้นจากอัตราเดิมร้อยละแปด
แล้วก็ปรับขึ้นเป็นการลดขั้นบันไดในการคิดค่าโดยสาร
ให้กับผู้ใช้บริการสั้นลงนะครับ
จากเดิมจะเพิ่มทุกสิบสองกิโลเมตร

รูปแบบนี้หากยิ่งเดินทางไกล
ค่าโดยสารก็จะยิ่งแพงขึ้นนะครับ
ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพและเข้าใจง่าย
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเรียกแท็กซี่มิเตอร์
จากอนุสาวรีชัยสมรภูมิไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ระยะทางของเส้นทางนี้ ยี่สิบหก กิโลเมตรครับ
กิโลเมตรแรกจะคิดอยู่ สามสิบห้า บาท
กิโลเมตรต่อไปถึงกิโลเมตรที่สิบคิดที่ ห้า บาท ห้าสิบ สตางค์
รวม เก้า กิโลเมตร เป็นเงินทั้งหมด สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
กิโลเมตรที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ คิดกิโลเมตรละ หกบาท ห้าสิบ สตางค์

กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก นะครับคิดกิโลเมตรละ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์

คิดเป็นค่าโดยสารตามระยะทางทั้งหมดนะครับรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์
และเมื่อไปรวมกับรถติดอีกหกนาทีเป็นเงินสิบสองบาท
คิดค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กับ เจ็ด บาทนะครับ
ถ้าเกิดว่าเรานำไปเทียบกันกับเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนกับในไทยนะครับ
ค่าโดยสารแท็กซี่ของเราในไทยอยู่ที่ระดับกลางครับ
สูงสุดของเมียนมาร์หรือพม่าครับ
คิดค่าโดยสารเริ่มที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ
ค่าโดยสารตามระยะทางกิโลเมตรละ ห้าสิบแปด บาท

สิงคโปร์เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบสอง บาท
กัมพูชาเริ่มต้นที่ หกสิบ บาท
และคิดตามระยะทางที่กิโลเมตรละถึงสามสิบบาทครับ

ส่วนเวียดนามและอินโดนีเซียก็เริ่มต้นที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาท
ซึ่งก็ค่อนข้างจะถูกทีเดียวครับ